จุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลนั้น
มีจุดไหนอย่างไรบ้างให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะฮะ
สำหรับจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า จุดของกรุงเทพ
ก็ประกอบด้วยทั้งที่มหาวิทยาลัยก็มีนะครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมหาวิทยาลัยศรีปฐุม
True Digital Park นะฮะที่นี่เขาก็ยืนยันของเขาทันสมัยนะครับ
เพราะจุดนั้นเป็นจุดใหญ่เหมือนกันนะครับ
อันนี้ในส่วนของกลุ่มเครือเซ็นทรัลเขานะครับ
แล้วก็จุดที่ทีมข่าวของเรารอรายงานอยู่คือ
ก็กระจายไปใน ยี่สิบห้า จุดนี้
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ทางกรุงเทพมหานคร
เคยสร้างเป็นโมเดลไว้แล้ว

บุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่มีความเสี่ยงทุกคน
และตอนนี้พร้อมเปิดให้ประชาชนในกลุ่มของผู้สูงอายุ
และผู้มีเจ็ดโรคเรื้อรังได้เข้ารับการฉีดกันนะครับ
ส่วนคุณอนุทินชาญวิรากุลบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มิถุนายนในการฉีดวัคซีน
ว่าเป็นวันที่เป็นสัญลักษณ์นะ
จะมีการจัดการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วประเทศ
ส่วนกรณีที่มีหลายโรงพยาบาลประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปนั้นนะครับ
นายอนุทินบอกว่าขอให้ฟังกระทรวงสาธารณสุข

ซึ่งที่ประชาชนสับสนเกิดจากการฟังหลายฝ่าย
และข้อมูลจากทางโซเชียลมีเดีย
แต่ไม่ได้ฟังผู้ที่รับผิดชอบในการจัดสรรวัคซีน
คือกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรค
นี่เป็นหน่วยงานหลักเลยนะฮะในการที่จะจัดสรรวัคซีนนะครับ
พอเวลาประชาชนไปฟังจากแหล่งข่าวอื่น
ก็ทำให้โรงพยาบาลแต่ละแห่งในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็ต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่มีการเลื่อนไม่เคยเลื่อนการฉีดวัคซีน
และขอยืนยันว่าในเดือนมิถุนายนนี้
จะมีวัคซีนฉีดตามจำนวนที่ได้นัดหมายนะครับ
อันนี้คือต้องตีความสิ่งที่คุณอนุทินพูดนะ
ว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้จะมีการฉีดวัคซีน
ตามจำนวนที่นัดหมายกันก็คือหกล้านกว่าโดส
สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สองก็คือสัปดาห์นี้แหละ
แล้วก็จะจัดสรรวัคซีนให้เพียงพอในสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่สอง
ส่วนสัปดาห์ที่สามเขาบอกว่าจะมีวัคซีนมาเพิ่ม
สัปดาห์ที่สี่ก็จะมีวัคซีนมาเพิ่ม
ดังนั้นก็เลยทยอยทยอยเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไป
ครบเดือนมิถุนายน หก ล้านกว่าโดส
ไม่ได้หมายถึงว่า หก ล้านโดสต้องมาฉีดวันนี้วันเดียว

นายอนุทินยังกล่าวถึงกรณีที่ทางประเทศจีนนะ
อนุมัติให้ใช้ซีโนแวคในเด็กอายุสามขวบขึ้นไป
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่นักข่าวก็ไปถามคุณอนุทิน
คุณอนุทินบอกว่าเราก็อยากให้การอนุมัติเร็วที่สุด
รัฐบาลก็ให้ความมั่นใจให้คำยืนยันว่า
เมื่อมีการอนุมัติไปถึงช่วงอายุใดช่วงวัยใด
เราก็จะจัดวัคซีนไปให้บริการ
กับคนทุกช่วงอายุช่วงวัย
เพื่อให้วัคซีนอย่างทั่วถึงนะครับ
สำหรับการฉีดวัคซีนให้คนไทยทั้งประเทศนั้นนะครับ
ขณะนี้มีการฉีดไปแล้ว สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าร้อยสาม โดสนะฮะ
จากที่รัฐบาลนั้นตั้งเป้าการฉีดวัคซีน
เป็นวาระแห่งชาติหนึ่งร้อยล้านโดสภายในปีนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็เห็นว่าใครฉีดเข็มสอง
ใครฉีดเข็มหนึ่งไปบ้างแล้วนะฮะ
หลังจากนี้เชื่อว่าตัวเลขจะเพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่าเรามีการกระจายฉีดแบบทั่วประเทศแล้วนะคะ